ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะรู้สึกเหมือนดิฉันแล้วก็คุณเชอรี่คุณเรือนหนหรือเปล่าว่า
ดาราคนดังในวงการบันเทิงเวลาที่เขามีความรักกันเนี่ย

เบื้องหลังเนี่ยเขารักกันอย่างที่เราเห็นกันหรือเปล่า

ใช่เพราะมันมีหลายคู่แต่วันนี้เราจะพูดถึงคู่รักคนดังอย่างคู่ของหมากคิมแล้วก็ยาย่ากับพี่แบร์ ค่ะ
ซึ่งคนที่ใกล้ชิดก็คือพี่แอนทองประสมผู้จัดละครนี่แหละค่ะ
คือซี้ปึ๊กเลยซี้ทั้งสองคู่เลยนะคะ

ซึ่งพี่แอนเนี่ยก็มักจะได้เห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งของทั้งคู่บ่อยนะ
แต่ว่าหลายคนก็อยากรู้ไงว่าเฮ้ยโมเมนต์มุ้งมิ้งที่ได้เห็นบ่อยเนี่ย

อันนี้เดี๋ยวเราไปฟังจากเสียงของพี่แอนกันเลยดีกว่าค่ะ
เห็นหวานเหมือนในสื่อเลยอะ คือเวลาเจอกันอะ
มันจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนเล่นกันมากกว่ามันจังหวะที่เห็นในสื่ออะ
คือมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะค่ะตอนเขาอยู่กันเขาก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยดีกินดิอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบ
ผู้ชายผู้ชายใส่กันนะคะสำหรับหมากกับคิมนะ
แกล้งกันเหมือนเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
มูดหวานต่อหน้าแอนด้วยมั้งแอนอะ
จะไม่เปิดช่องให้เขาทำอะไรอย่างนั้นด้วย
จังหวะแบบเออไม่ใช่อะ คู่นั้นเขาก็เป็นแนวหลบหลบซ่อนๆอะ
คำว่าหล่อสร้างคือเขาไม่ได้มานั่งทำอะไร
เขาจะมีจังหวะมุ้งมิ้งอะไรกันอยู่ในมุมเล็กของเขาคุยกัน
แต่ว่าไม่ได้ถูกเนื้อต้องตัวอะไรกันด้วยนะ
แต่มีจังหวะแบบรู้ว่าเขาแบบเขาอินเลิฟกันอะ
เขาจะไม่มานั่งแบบจับมือถือแขนอะไรอย่างนี้
สองคนนี้คือแบบไม่ทำอะไรแบบสองคู่นี้ไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นนะ
แต่บางทีอยู่ในกองมันไม่ใช่จังหวะที่เขาจะมาโชว์หวานไง
พี่ก็เลยไม่ค่อยเห็นไงอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็ไม่ใช่จังหวะที่จะมาโชว์หวานช่วงนั้น
มันก็ต้องมีหวานมีมุ้งมิ้งกันบ้างนี่ไงเราก็เลยได้

คู่รักแบบนี้ที่แบบว่าไม่ได้หวานต่อหน้าคนอื่นมาก
เวลาเขาอยู่กันสองคนนะคุณระดับความหวานอย่างนี้เลย
เขามองตาก็รู้ใจในกรกรก็ต้องทำงานไง
แต่เอาจริงคือคนที่ไม่ได้หวานออกสื่อไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักกันนะ
เขาอาจจะหวานกันอยู่สองคนแต่ไม่บอกใครก็ได้